ยี่สิบหกธันวา แพ้ใครแพ้ได้แต่ไม่แพ้เมืองทอง
เพื่อฉลองร่วมกับแฟนบอลในวันปีใหม่
เชิญชวน ยู สิบสอง ทุกคนของบุรีรัมย์ยูไนเต็ด
ร่วมเป็นกำลังใจเพื่อเอาถ้วยสุดท้ายของปีนี้กลับไปบุรีรัมย์ของเรา
อันนี้มันเหมือนเป็น ดับเบิ้ล แรงจูงใจสำหรับเขาเลย
เขาเข้าไปพิพิธภัณฑ์เมืองทองเขาเห็นรูปแชมป์ต่างมากมายของเมืองทอง
แต่เขายังไม่มีลูกทีมของเขาในช่วงที่เขามาคุมทีม
เขาต้องการให้รูปทีมที่เราเป็นแชมป์เมืองทองเป็นแชมป์เนี่ย
ได้เข้าไปอยู่ในพิพิธภัณฑ์ของเมืองทองครับ
ดูเด็ดเผ็ดมันนะครับคำพูดของทั้งสองทีม
ซึ่งเป็นหัวหน้านักรบนั่นก็คืออเล็กซันเรกามานะครับ
รวมถึงดาแกนธราจิตโดยคุณเนวินชิดชอบนั้นบอกไปแล้วนะครับ
ในเสียงสัมภาษณ์เมื่อสักครู่ว่าจะต้องนำถ้วยนี้กลับไปที่บุรีรัมย์ให้ได้ครับ
การแถลงข่าวนั้นทางนักเตะก็มาทั้งสองคนนะครับ
เป็นกัปตันทีมก็คือสุชานุนุ่มกับดัสกรทองเหลานะครับ
เขาก็บอกแล้วว่าใส่กันเต็มพิกัดแน่นอน
ส่วนเรื่องของการสร้างประวัติศาสตร์ของบุรีรำที่ทางกามานั้นพูดเอาไว้ก็คือ
อยากเป็นทีมที่หกของโลกแล้วก็เป็นทีมแรกในเอเชียที่ได้ถึงห้าแชมป์ภายในปีเดียวครับ
ขณะที่เมืองทองนั้นบอกไปแล้วครับว่าแชมป์นี้จะต้องเอามาถือว่าเป็นการ เริ่มต้นศักราชในการกลับมายิ่งใหญ่ของเมืองทองในฤดูกาลหน้า
หลังจากที่ไม่มีแชมป์ติดไม้ติดมือมาสามปีแล้วครับ

ทั้งสองทีมต้องหวังแชมป์แต่ว่าในสนามเนี่ย

ใส่กันหนักแล้วก็เล่นกันเต็มที่แน่นอน

สถานการณ์นะครับของเมืองทองนั้นก็ลำบากหน่อยครับ

สกรทองเหล่านั้นต้องหายให้ทันในเกมนี้เท่านั้นนะครับ
จะเป็นโจทย์หนึ่งที่ทำให้กองกลางของเมืองทองนั้น
แข็งแกร่งพอที่จะต่อกรกับบุรีรำได้ครับ

เมืองทองนั้นไม่เคยชนะบุรีรำได้เสมอ
และบุรีรำนั้นเอาชนะเมืองทองได้ถึงเก้าครั้งสองปีที่ผ่านมานะครับ
ทั้งสองทีมเจอกันมาเนี่ยก็เป็นเกมสุดมัน

เพราะว่าในระดูการนี้ถ้าเกิดนับกันเฉพาะในลีกที่เจอกันนะครับ
เมืองทองนั้นเสมอกับบุรีรัมย์ได้ทั้งหมด
ซึ่งครั้งนั้นบุรีรำนั้นเป็นฝ่ายชนะไปหนึ่งศูนย์
โดยได้ประตูชัยจากแฟรงค์อาชิมปรงที่ตอนนี้ค้าแข้งอยู่กับอันเดอร์เลช
ในลีกของเบลเยี่ยมในช่วงต่อเวลาพิเศษครับ

แต่ว่ายังไม่สามารถเปิดเผยรายชื่อได้

ฟุตบอลรายการสุดท้ายของปีในการแข่งขันบอลไทยครับ
บุรีรัมยูเนเต็ดเจอกับเมืองทองยูเนเต็ดแข่งขันเวลาหนึ่งทุ่ม
ที่สนามสุพัชลาศัยนะครับใครสนใจนั้นก็เดินทางไปชมกันได้

เพราะว่าตอนนี้บัตรรายการนี้ก็หายากไม่ต่างจากเกมทีมชาติเลยครับ